ทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนะคะ
ตอนนี้ก็มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับคณะก็เข้าไปร่วมฟังการสอบสวน การแถลง
รวมถึงการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรเลย

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่
ฟังการสอบสวนนายยิ้มอายุ ยี่สิบสี่ ปี สัญชาติกัมพูชา
ซึ่งนายยิ้มเป็นหนึ่งในผู้ลงมือก่อเหตุ
โดยมีการสอบสวนผ่านล่ามนะคะ
นอกจากนี้มีการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของผู้ต้องหาทั้งหมด ห้า คน
รวมทั้งพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราดเก็บรวบรวมได้
ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุจริงค่ะ
จากนั้นพันธุ์ตำรวจเอกสุจินมีกจิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำตัวผู้ต้องหาชาวกัมพูชาทั้ง ห้า คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของตำรวจ
เพราะเกรงว่าจะเกิดการรุมประชาธรรมขึ้น

ขึ้นรถยนต์กลับไปยังสถานีตำรวจภูทรเกาะกูด
ก็มีชาวบ้านดักรอแล้วก็ตะโกนสาบแช่งนะคะ
พร้อมกับพยายามที่จะฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่

ซึ่งตอนนี้ทั้งห้าคนถูกนำตัวไปฝากขัง
สถานีตำรวจภูทรแหลมงอบเรียบร้อยแล้ว
นะคะ ส่วนพลตำรวจตรีปรีดีพงษ์เศรษฐสรร
รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
ดำเนินคดีนี้โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ
ส่วนแรกคือการตรวจที่เกิดเหตุ
พยานหลักฐานจนถึงขบวนการหีบห่อ
ก็มีการดำเนินการร่วมกับพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราด

ส่วนที่สองค่ะเป็นการนำพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุแล้วก็ตัวบุคคล
ผู้ต้องสงสัยและผู้เสียหายนำส่งห้องแล็บ
เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการตรวจพิสูจน์หาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
สืบหาความเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน
ก็อยากขอให้มั่นใจในกระบวนการตรวจพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่นะคะว่าเป็นมาตรฐานสากลค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกวุฒิบอกนะคะว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมาก
เพราะผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายนั้นไม่ใช่คนไทย
แต่มาเกิดเหตุในประเทศไทยค่ะ

กระบวนการสอบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดตราดก็ถือว่ามีความชัดเจน
พยานวัตถุต่างที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ

แล้วก็พยานวัตถุจากสถานที่เกิดเหตุ
รวมแล้วมีกว่าห้าสิบรายการด้วยกันค่ะ
ซึ่งในชั้นการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคนนี้

ส่วนสาเหตุนั้นยังอยู่ในชั้นของการสอบสวนอยู่นะคะ
เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานบอกให้ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ
ตอนนี้ทั้งห้าคนถูกตั้งข้อหาหนักสองข้อหานะคะ
ก็คือทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายถึงขั้นสาหัส
และกระทำการร่วมกันข่มขืนรุมโทรมหญิงค่ะ

ตอนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บอกเลยว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่โกรธมากนะ

ด่าทอแล้วก็เกือบจะไปรุมประชาธรรม
เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวจริง
ซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก็น่าจะกินเหล้ามึนเมาคึกขนอง
เรื่องนี้นะคะจะมีการดำเนินการอย่างเข้มงวด
กับผู้ที่กระทำความผิดจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะว่าผู้ที่กระทำความผิดเป็นแรงงานต่างด้าว

ส่วนใหญ่แรงงานต่างด้าวก็มีสามสัญชาติ

ดังนั้นหลังจากนี้ต่อไปจะมีมาตรการเข้มงวด
ดูแลเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย

เนื่องจากว่าไม่รายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบในทันที
ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย
ซ้ำอีกแล้วก็จะตรวจสอบข้อที่จริงด้วยว่า
พันตำรวจรีกิจวุฒิละเลยการทำหน้าที่จนทำให้เกิดเหตุเรื่องนี้หรือไม่